ส่วนคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะส่งไลน์เข้ามาหน้าจอด้วยนะครับ
น้อมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
ส่วนวันนี้นะครับขออนุญาตเริ่มต้นด้วยข่าวนี้ครับ
พบปะประชาชนที่มาเฝ้าถวายศักระ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณหน้าพระบรมหาราชวังพร้อมพระราชทานอาหาร
เครื่องดื่มและกำลังใจครับ
วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
สิริวัฒนาพนวดีเสด็จออกเป็นการส่วนพระองค์
ทางประตูเทวาพิทักษ์พระบรมหาราชวัง
เพื่อทรงเยี่ยมประชาชนที่มาเฝ้าน้อมถวายศักระ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสนี้ได้พระราชทานอาหารกล่อง
เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งพร้อมทั้งน้ำดื่มยาดมและร่ม
รวมทั้งได้มีพระราชปฏิสันธารกับประชาชน และพระราชทานกำลังใจ
ในตอนหนึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ตรัสว่าขอบใจมากรับข้าวกลับไปทานให้เยอะ
ก่อนที่จะเสด็จกลับเข้าทางประตูเทวาพิทักษ์
บกพระหัสให้กับประชาชนก็สร้างความปลื้มปิติยินดี
อย่างหาที่สุดไม่ได้โดยประชาชนได้เปล่งเสียง
ทรงพระเจริญอย่างพร้อมเพลียงกันครับ